การที่เขาชักชวนมาครั้งแรกค่ะ คือเขาบอกแล้วว่าเป็นการโปรโมท โปรโมทคืออะไร คือตัวสินค้า คือจะนำตัวนี้ค่ะ ไปแบบกระจายคือให้คนรู้จัก แต่จริงๆ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ถ้าน้องอยากมีรายได้น้องก็ต้องไปชวนคนมาแต่รายได้จากการขายอะคือได้อยู่แล้วค่ะ คือแต่เขาไม่ไม่โฟกัสที่การขายเลย คือโฟกัสที่การหาคนมากกว่า เอาง่ายๆคือโทรไปสิเนี่ยหารายชื่อมาโทรไปเนี่ยเป็นงานโปรโมทนะ ชวนเข้ามาปิดปิดบัตรเขาสามร้อยบาท เก็บค่าค่าเข้าอะ ปิดปุ๊บแล้วก็แนะนำตำแหน่งให้ให้ร่วมลงทุนแล้วก็

นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับที่ท่านชมไปเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขายตรงที่นำไปสู่การตกเป็นเหยื่อของผู้ที่เข้ามาในธุรกิจ เพราะเขาบอกว่า
พอเข้าไปแล้วมันกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ทำให้สูญเงินไปนะครับก็ไปฟ้องร้องไปร้องเรียนเอาไว้ผู้ที่เป็นเจ้าของบริษัทก็ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่ายังมีผู้เป็นเหยื่ออยู่อีกหลายคนและที่สำคัญก็คือหลายคนบอกว่าที่เข้าไปร่วมธุรกิจนี้ก็เพราะคลิปคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เรามีทั้งผู้ที่ยื่นมือ
ช่วยเหลือผู้ตกเป็นเหยื่อ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อผู้เสียหายที่จะมาอยู่กับเราจะมาคุยกับเรา เราจะคุยกับทางสคบด้วยว่าจะดำเนินการช่วยเหลือหรือว่าตรวจสอบอะไรยังไงได้บ้าง เรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยจำเป็นต้องคุยกันเพราะว่าธุรกิจขายตรงกรณีนี้แน่นอนว่าไม่ใช่กรณีแรกนะครับที่นำไปสู่การเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วทำให้มีผู้ตกเป็นเหยื่อ แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยมันมีเป้าประสงค์เหมือนกับพุ่งตรงไปที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่น
ที่เขาเองก็อยากจะมีรายได้ อยากมีเงินมีทอง มีการทำมาหากินช่วยเหลือครอบครัว หรือว่าตัวเองก็แล้วแต่ โดยเฉพาะคลิปคลิปนี้ ที่มีการแชร์ไปกันเยอะเหลือเกิน มีกลุ่มวัยรุ่นหลายคนที่บอกว่าเห็นแล้ว ก็อยากจะเข้าไปสู่ธุรกิจที่เป็นโมเดลแบบนี้บ้างเพื่อจะมีรายได้ขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยาวมากนักนะครับ แล้วมาคุยกันในรายละเอียดครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมทำเองครับ ผมบอกก่อน ผมทำผมไม่ได้รวยคนเดียว รวยกันเยอะเกิน เดี๋ยวดูใครรวยบ้าง นี่ครับเพื่อนผม ชื่อนาย ขับมาแต่ง รวยเกิน
ไม่พอ มีเบนซ์ขับด้วย
คนต่อมาเพื่อนผม น็อตคาเวโดเค
อีกคนนึง อายุ ยี่สิบสาม ขับปอร์เช่ ยอมคนนี้เด็กใต้
ขับเซสี่ โหดเกิน
อีกคนนึงแบงค์ ขาย

คนนี้พี่สาวผม ขับในวันวัน จบนะ
รถที่เห็นทั้งหมดคนนี้ครับ กิจแมคลาเรนประธานผมจบนะ
นี่แหละฮะอายุไม่เท่าไหร่ยี่สิบต้น
ทำธุรกิจขายผลิตภัณฑ์โคลาเจนเพื่อผิวขาว
ขับรถหรูได้เลยรวยเกิน
มีคนเข้าไปร่วมธุรกิจเยอะเลยนะครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าแท้จริงแล้วโมเดลธุรกิจนี้ทำให้มีผู้เสียหายอย่างไรบ้างนะครับ
วันนี้แขกรับเชิญของเราที่ถามตรงนะครับ
มีคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชเป็นประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย
รวมทั้งผู้ที่ตกเป็นเหยื่อตกเป็นผู้เสียหายสองคนด้วยกันที่อยู่ด้วยกันนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ดูจากคลิปแล้วก็แม่ รวยเกิน นะฮะ
เชื่อว่าทุกท่านได้เห็นคลิปหมดทั้งสองท่านก็เข้าไปสมัคร
ไปขายตรงกับเขาผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเพื่อผิวขาว
เดี๋ยวก่อนจะคุยรายละเอียดที่คุณสามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะฮะ
ถามทั้งสองท่านก่อนว่าไปมายังไงถึงเข้าไปทำธุรกิจกับเขาได้
แล้วก็สูญเงินไปทั้งสองคนสูญเงินเท่ากันนะขณะนี้
ก็คือคนละสามหมื่นหกพันบาท
เดี๋ยวเราขออนุญาตใช้ชื่อสมมุติกันแล้วกันนะครับนะฮะ
น้องส้มแล้วก็น้องเปิ้ล เอาน้องส้มก่อนน้องส้มไปไปรู้จักธุรกิจนี้ได้ยังไง ค่ะ
ใช้คำว่าร่วมโปรโมทนะคะ สินค้าคอลลาเจนกับพี่ไหม
แล้วหนูก็ถามว่าได้เงินยังไงเขาบอกว่าขั้นต่ำเนี่ยตัวพี่เองพี่ได้สี่หมื่นถึงห้าหมื่น ต่อ

เขาทักมาเมื่อไหร่น้องเปิ้ลเขาน้องส้มเขาทักมาเขาทักมาเมื่อไหร่ที่ได้ติดต่อกัน
วันที่ หนึ่งพฤศจิค่ะ
ที่ผ่านมานี่เองเหรอ อ่าบอกว่ามาทำธุรกิจด้วยกันไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้เดือนหนึ่งสี่ห้าหมื่น ตอนนั้นรู้สึกยังไงฮะ ใช่ค่ะ
ก็ รู้สึกเยอะค่ะ ได้เงินเยอะเพราะว่าดู เหมือนไม่ต้องเหนื่อยด้วยอืม
เพราะเขาบอกว่าไม่จำเป็นที่แบบฟิกเวลาค่ะ ครับ
น้องส้มอายุเท่าไหร่ฮะ อายุสิบเก้าทำงานหรือว่าเรียนหนังสือ สิบเก้าปี
ทำงานด้วยเรียนด้วยค่ะ ก็อยากจะเข้าไปเพื่อจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่างั้นเดี๋ยวพี่ตอนนี้พี่ไม่สะดวกนะ อ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วเราสะดวกที่จะเข้ามาบริษัทเพื่อฟังรายละเอียดไหม แต่มีค่าใช้จ่าย สามร้อย บาทในการ training งาน ครับ
มาบริษัทเพื่อเทรนนิ่งงาน มาฟังรายละเอียด ค่าใช้จ่ายสามร้อย ไปไหม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปค่ะ ค่ะ เอ่อตั้งอยู่ที่รัชดายี่สิบแปดค่ะ ค่ะแล้วไปปุ๊บเขาก็ ยังให้เข้าไปเหมือนเข้าไปอบรมอะค่ะ ไป บริษัทอยู่ไหนฮะ อ่ารัชดายี่สิบแปด

แล้ววันเขานัดเขานัดตัวส้มเองอะสามวันติดเพื่อไปฟังเขาเหมือน เดิมๆซ้ำๆสามวัน
รุ่งขึ้นไปเลยแล้วก็ไปสามวันติด
คนที่ติดต่อก็เป็นแม่ข่ายประมาณอย่างนี้ป่ะ

แล้วก็เข้าไปนั่งฟังแล้ววันที่สี่ปุ๊บ
เขาบอกว่าเนี่ยมันมีให้ลงตำแหน่ง ค่ะ อืม

เหมือนแบบได้เปอร์เซ็นต์

ทำธุรกิจของแชร์ลูกโซ่หรือขายตรงทั่วไป
เราก็แอมบัสเดอร์

หมื่นหก อ่าเอาตรงนี้ก่อน ใช่ค่ะ

เหมือนกันไหมฮะลักษณะการติดต่อที่ที่ได้รับการติดต่อ

วันที่สามค่ะสามพฤศจิกา

อืมก็พอสาม

ถ้าเป็นธุรกิจขายตรงมันต้องยังไงครับคุณสามารถ

ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นสินค้าที่น้องโอเคไหม อ่า

โดยให้เพื่อนเอาสินค้าที่น้องขายเนี่ย

ใช่ไหมมันจะเกิดการซื้อกินซื้อใช้ซื้อซ้ำ
แต่อยู่วันหนึ่งก็ให้น้องเข้ามาปิดตำแหน่งเลย

น้องเขาก็บอกเลยว่าเขาบอกรายได้เดือนเท่าไหร่ฮะ

เปิ้ลเหมือนกันไหมฮะสี่ห้าหมื่น สี่ห้าหมื่นเหมือนกัน

จะได้ปันผลเดือนละเท่าไหร่

ครั้งแรกเขาบอกว่าแค่โปรโมทใช่ไหมคะ
แต่พอทีนี้เราลงเงินสามหมื่นหกไปแล้ว

เขาเน้นเพื่อหาคนต่อไป
ให้ชักชวน

มาลงทุนแบบที่เราสองคนมาเนี่ยเหรอ ใช่ค่ะ
ได้ค่าหัวคนละเท่าไหร่ถ้ามีคน

จะได้หนึ่งหมื่นค่ะแต่ว่าไม่ถึงหมื่น

ก็หาคนมาเป็นลูกโซ่ลูกโซ่ลูกโซ่ลูกโซ่กันไป

เขายังไม่ได้ทำถ้าได้คนละหมื่นจริง

ถ้าอยากได้ทุนคืนสามหมื่นหกก็ต้องหา

แต่ก็จะมีคนวนอยู่ในหลูบนี้

ก็มันมีกฎหมาย ธุรกิจขายตรงกับแชร์ลูกโซ่มัน

เดิมเรามีกฎหมายพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน
ในการคุ้มครองพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
จนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อย

โดยเสนอผลตอบแทนจาก

ฉะนั้นตรงนี้เองถ้าเกิดมีการเสนอผลตอบแทนจากคน

ที่เราเห็นมาในอดีตอย่างที่คุณภาคภูมิเคยเห็นว่า

ค่อนข้างมานานแล้ว ตั้งแต่ ครับ
พศ สองพันห้าร้อยสิบ ที่เราเห็นก็คือบริษัท

ชื่อพักไทยร่ำรวยสุดท้ายคดีนี้

ก็มีบริษัทขายตะเกียงน้ำมันหอมระเหย

ก็ไปหลอกชาวไร่ชาวนาเนี่ยให้มาปิดยอด

สุดท้ายคดีนี้ศาลก็พิพากษาให้ผู้เสียหายชนะไปแล้ว
สุดท้ายก็ถูกจับกุมไปศาลพิพากษา หมื่นสองพัน กว่าปีครับ
เท่ากับว่าธุรกิจเหล่านี้แน่นอนว่าถ้าจะเอาให้ถูกกฎหมาย
ต้องจดเป็นธุรกิจขายตรง แต่การขายตรงในแง่ของกฎหมายคือ ถูกต้องครับ
คุณมีรายได้จากการขายสินค้าแล้วได้เปอร์เซ็นต์กลับมา
คือต้องมีรายได้จากการสร้างฐานเครือข่ายผู้บริโภค
ที่ใช้สินค้านั้นซ้ำๆซื้อกิน ซื้อใช้ซื้อซ้ำนะครับ อืม
ไม่ใช่ว่าคุณออกสินค้ามาตัวเดียวหรือสองตัวหรือสามตัว
ไม่ใช่สินค้าที่เขาต้องซื้อกินซื้อใช้ซื้อซ้ำทุกเดือนเนี่ย
มันก็เสี่ยงที่จะเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่ อืม
ทีนี้ธุรกิจนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย
แล้วมีผู้ที่ออกมาร้องเรียนมา
ให้คุณสามารถช่วยเหลือไปฟ้องร้องหลายหน่วยงานแล้วในขณะนี้เนี่ย
มีคนที่เขาเปิดเผยออกมาทั้งทางคลิปทางข้อมูลต่าง
ผู้ที่เสียหายบอกว่าหลายคนเป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชน ครับ

เขาก็มีคำแนะนำต่างนานา

เช่นนะครับถ้านะครับเป็นผู้หญิง

ให้ไปขายตัวเพื่อเอาสามหมื่นหกพันบาท

น้องเขาก็ยังมีศิลธรรม

ว่าลูกเขาเนี่ยไม่ยอมบอกว่าเงินไปทำอะไร
แสนเกือบสี่แสนนะฮะที่ผมจับตัวเลขได้

ต้องใช้ถ้าไม่ใช้ลูกจะถูกทำร้าย

จนพอเห็นคลิปนี้มีการร้องทุกข์เกิดขึ้น

แม่ก็เลยมาที่สคบนะครับ

บางคนตอนนี้ยังสอบปากคำอยู่ที่โรงพัก อืม

ค่าเทอมของตัวเองเนี่ยมาลง
เพราะเชื่อเพื่อน

บอกให้ลาออกจากโรงเรียนไม่ต้องไปเรียน

เองเรียนไปจบไปปริญญาตรีเองหมื่นห้าเองทำนี่ดิ

จะไปสอบฮะบอกไม่ต้องไปสอบหรอก

นี่คือคำให้การของผู้เสียหายทั้งหมดครับ
แล้วผมถามว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับสังคม

ทำไม ทำไมเขาถึงได้เชื่อกันแล้ว
คือประเด็นผมกำลังบอกว่ามีกระบวนการ

มาจอดอยู่หน้าบริษัท มันต่างอะไร
กับที่สินแสโชกุลขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปเชียงราย

เข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วมันรวยจริง
ใช่สร้างความน่าถือว่าเขาเป็นคนมีรายได้มีเงินเยอะ

หลายคนถามผู้เสียหายได้ครับว่า

ให้โพสต์โพสต์โชว์เงินตัวเอง
บอกว่ารายได้เนี่ยมาจากการขายสินค้าแล้ว

ซึ่งเขาไม่ได้ขายสินค้า ลงทุน คือยังไงคือเขาพอ

เงินใครเงินกอง เงินตัวเอง ค่ะ
เงินสามหมื่นหกเมื่อกี้เหรอ ใช่ค่ะ

ถ่ายรูปคู่ ผลิตภัณฑ์ กับเงิน กับผลิต สินค้ากับเงิน
แล้ว ว่าแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กค่ะ

เป็นเงินที่ได้จากการขายสินค้า
มาทำได้เท่านี้กี่สามสี่วันมีเงินรายได้เข้ามาแล้ว
แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาสมัครกับเราเอง

เราก็พาวนมาที่บริษัทเหมือนที่เราเจอนี่แหละ

ถ้าเมื่อก่อนเคยกินมาม่าเคยจนเคยโซม
ลบทิ้งซะ สร้างภาพลักษณ์ใหม่

โกหกคนในสังคมออนไลน์ใหม่

คุณสามารถสมมุติว่าถ้าน้องสองคน

ไม่ถอนตัวออกมาก่อนเนี่ยเขาจะเป็นยังไงต่อ
เป็นคนพูดแล้วมีคนน่าเชื่อถือปรากฏไปชวนมาเป็นพันคนก็ติดคุกเลยฮะ แล้วคนที่เสียไปเป็นแสนอะมีมากกว่านี้ใช่ไหมที่เสียอันนั้นก็เพราะอะไรฮะเพราะว่าอยากได้เยอะๆก็เลยก็เลยลงทุนเยอะๆ ครับมีครับ ถูกต้องครับก็คือไปหาเงินไปขายที่นาเอามาปิดตำแหน่งตามที่เขาบอกปิด วี ไอ พี กี่ วี ไอ พี ปิดไปเพื่อขึ้นเป็นตำแหน่งที่บอกจะมีรายได้หลักล้านหลักแสน
ที่เขากล่าวอ้างว่าจะมีรายได้ทุกเดือนนะฮะ
สุดท้ายพอเขาปิดตำแหน่งเขาก็ไม่มีรายได้

ผู้เสียหายยังมีอยู่ที่ภูเก็ตสงขา

ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็คือหรือว่าส่งเรื่องมาที่เรา

คือตัวเลขเนี่ยผมมองว่าที่เขาบอกว่า สามหมื่น คนสมาชิกเขา
เอาสามหมื่นคูณสาม สามหมื่นหกก็ได้ครับ

ก็น่าจะมีหลักประมาณห้าร้อยล้านแน่นอนครับ

ไม่น้อยเพียงแต่ว่าพฤติกรรมของผลิตภัณฑ์นี้
ทำธุรกิจนี้เนี่ยเน้นไปที่กลุ่มวัยรุ่น
ถูกต้องครับคือสิ่งที่มันน่ากลัวตรงที่ว่า
วัยรุ่นเนี่ยคือคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ นะครับ อืม
บางคนอายุ สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยเขาไม่สามารถทำนิติกรรมได้หรอก
แต่ทำไมเขาไปถึงสามารถลงทุนกับบริษัทดังกล่าวได้

เพราะว่าน้องสองคนบอกว่าไม่ได้เจอแค่แม่ข่าย
ถูกต้องครับ แต่เจอผู้ที่เป็นเจ้าของบริษัท
หรือประธานบริษัทที่ชื่อว่าคุณกิตด้วย
ซึ่งคุณกิตเนี่ยก็ออกมาพบเจ้าหน้าที่แล้ว
แล้วก็บอกว่าเรื่องราวต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

ว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ สนับสนุนโดยใหม่ Hilux Revo ตัว
ตนของคนจริง ติดตามถามตรงๆกับจอมขวัญกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ผมภาคภูมิรับหน้าที่แทนคุณจอมขวัญนะครับ
เราคุยกันเรื่องของธุรกิจขายตรง

โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ผลิตภัณฑ์ยาเพื่อผิวขาว

ชื่อว่านายนัทธพงศ์โพสุการ
หรือว่ากิจนะครับ

ให้ข้อมูลกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงใคร

แล้วขัดต่อกฎหมาย
สิ่งต่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของ

จริงๆแล้วในส่วนนี้ในบริษัทเนี่ย
ไม่ได้รับรู้ต้องเรียนตรงว่าบริษัทไม่ได้รับรู้
แต่ว่าในบริษัทเนี่ยมีการสอนงานเกี่ยวกับ

และวิธีการสมัครสมาชิกของเราเนี่ย
คือไม่ใช่ไปเชิญไปเชิญชวนคนอย่างที่เป็นในข่าว

แล้วใครที่ซื้ออยากซื้อสินค้าในราคาถูก สามารถสมัครสมาชิกเพื่อซื้อสินค้าในราคาถูก

หรือตัวแทนได้ทั้งหมด สามหมื่น คนจริงๆ

บริษัทก็จะแก้ไขทันทีครับ ค่ะ

สามารถทำซื้อกล่องเดียวก็สามารถทำธุรกิจได้ เริ่มต้นได้

แต่ว่ามันก็มีประเด็นนิดนึงผมขอพูดตรงเลย

อันนี้ผมส่วนตัวนะฮะถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาโดนโกงทำไมเขาต้องเปิดบินเพิ่ม

ให้คนใหม่ไปถ่ายรูปกับรถ

ละคนซึ่งผมก็ ผมมีอ่าสองคันครับ ครับ ของตัวแทนครับ มีสองคัน ที่เหลือเป็นของใครบ้างนะ

เจ้าของบริษัทเนี่ยบอกว่าไม่รู้เรื่อง
มันเป็นเรื่องของตัวแทนของแม่ข่าย

ของเขาเนี่ยสองคันเขาซื้อสดนะ

เขาซื้อสองคันคนอื่นไม่รู้เขาพูดป่ะฮะ

เจอที่ไหนเจอที่บริษัทค่ะ
บริษัทที่ที่ว่าไปตอนที่เราไป
ไปรับคำแนะนำไปอะไรก่อนที่จะร่วมลงทุนกับเขาสามหมื่น
หกอะนะ ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะคะ
คือแค่เจอพบเห็นในบริษัทเฉย
คือไม่ได้ว่าเป็นการคุยกันส่วนตัวค่ะ
มันเป็นยังไงบรรยากาศตอนที่ไปเวลาเวลาที่เราไปถึง

คือผมก็เคยเจอบ้างนะตามห้างนะคุณสามารถ
บางทีเขาก็จะเป็นห้องห้องโซนของเขาใช่ไหม

เราก็รู้แหละว่าคงจะเป็นลักษณะธุรกิจขายตรง
ที่เขาถูกต้องตามกฎหมายก็คงจะมีนะ

ทำไมมันเป็นแบบลักษณะแบบไหนยังไง

แต่ชั้นเนี้ยมันจะเป็นห้องไว้สำหรับเอ่

เรากล่อมอะค่ะให้ให้เชื่อ ครับ

ห้องเชือดอ่าก็คือโน้มน้าวอะ

โน้มน้าวซึ่งทุกคนที่มาอยู่ด้วยกันก็คือหลายคน

ใช่ค่ะแล้วจะมีหน้าม้าอยู่ข้าง

ยืนกรี๊ด ตบมือ ยืนกรี๊ดแบบจะมีคน

ตอนที่มีคนผู้นำขึ้นมาพูด

เราจะได้มีเงินมาลงทุนมาเติมเนี่ย

แล้วผู้เสียหายเขาโอนเงินให้คุณกิต

การซื้อของบริษัทก็ต้องโอนเงินให้บริษัท

ประเด็นที่สองบางคนไม่ได้ไปเสร็จรับเงิน

ถ้าวันนั้นที่พี่นัดเจอน้องที่บริษัทเนี่ย

นายนัทธพงศ์โพสุการหรือว่า

เจตนาปิดบังข้อที่จริงบางส่วนหรือเปล่า

คุณบอกคุณจะไม่รับรู้ในพฤติการในการทำของแม่ทีมเลยเหรอ?

หรือคุณไม่ต้องถามเลยว่าเงินก้อนนี้มาจากไหน อืม

ของคุณกิตเนี่ย มันผิดอะไรยังไงบ้าง

แชทไปหาเขาบอกให้มาโปรโมทสินค้า
ไม่ได้ไปบอกให้เขามาขายของ ไม่ได้บอกให้เขามาทำธุรกิจขายตรง
ถ้าบอกเขาแต่แรกเขามาไหมเขาไม่มาครับ
ผิดกฎหมายขายตรง อ่าหนึ่งละมีอะไรอีก ใช่ครับ สอง

ที่ควรจะเปิดเผยให้แก่ประชาชนทราบ
ก็ผิดข้อหาฉ้อโกงประชาชน
ในเรื่องของการเสนอผลตอบแทนนะครับจากการเข้าร่วม
เช่น ถ้าคุณลงทุน สามหมื่นหกพัน คุณจะมีรายได้เดือนเท่าไหร่

อาจจะเข้าข่ายผิดพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน อืม
ใช่ไหมฮะ สามสี่ มีอะไรอีก

เรื่องของพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน

มันเข้าความผิด ยี่สิบหก ความผิดมูลฐานอยู่แล้ว
แล้วก็ความผิดมูลฐานที่ ยี่สิบหก ก็คือเรื่องของภาษี ครับอืม
สิ่งที่เรามองแล้วก็เรื่องของสินค้าต้องไปตรวจอีกครับว่า
สินค้าเป็นสินค้าที่ถูกต้องมีมาตรฐานหรือไม่
ก็คือตัวตัวผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเพื่อผิวขาวเนี่ย
ถูกต้องครับสามนี่เมื่อกี้ที่เราตรวจเสร็จแล้ว
จากเรื่องของผลิตภัณฑ์มีคุณภาพหรือไม่
เรื่องของต้นทุน ต้นทุนของสินค้านี้ที่ขายอยู่ข้างกล่องพันเก้า อืม

ถ้าตรวจแล้วหลักสิบบาท มันก็หมายความว่าอย่างไร
หรือมีตัวไดเอทถ้าตรวจแล้วมีสารนะครับที่ต้องห้ามด้วย
หรือสารที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายที่ไม่สามารถจดเป็นอาหารเสริมได้
ก็เข้าข่ายมีความผิดเรื่องของอาหารปลอมเรื่องของอย.อีกครับ

เราก็ร้องที่สคบนะครับที่แรกที่เราไปคือสคบ อ่า
เราก็คิดว่านะครับสคบในฐานะที่กำกับดูแลนะครับเราก็ ร้องครับ
แต่เราก็ต้องร้องความผิดฐานอื่นด้วยเช่นในเรื่องที่เราไปร้องปปงที่ที่สอง
ปปงเนี่ยเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงิน
แล้วก็เรื่องของบัญชีทรัพย์สินเพื่อถ้าเกิดพบการกระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ย
ก็ให้ปปงอายัดทรัพย์ไว้ก่อน เพื่อที่จะมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหาย ครับ อืม ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับข้อหาฉ้อโกงประชาชน แล้วก็ความผิดฐานอื่น
โดยผู้เสียหายก็ยืนยันชัดเจนว่าเขาถูกหลอกมา
นะครับก็แจ้งความไว้ที่ปคบแล้วก็มีผู้เสียหายคนอื่นอีกที่ไปแจ้งความไว้กับ
ในการที่เขาโอนเงินพื้นที่นั้นเขาก็ไปแจ้งความไว้ครับ จุดประสงค์ของเราณขณะนี้สิ่งที่ต้องการคืออะไรฮะ ต้องการได้
คืน หรือว่าต้องการคือผมมองว่าสิ่งที่ผู้เสียหายออกมาวันนี้เนี่ย

ไปทำกับเยาวชนคนไทยด้วยกันอีก

เขาเลยออกมานำเสนอ
ให้สังคมเข้าใจว่ามันมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้น
เอาความฝันของคนมาล้อเล่นไม่ได้
เพราะฝันทุกคนพร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ

ความฝันเขาที่บางคนเป็นแม่ลูกอ่อน
ที่คิดว่าอยากจะอยากจะเลี้ยงลูกให้ได้ดี
ความฝันเขาต้องถูกพังทลายลูกเขาต้องมีปัญหา

แต่ก็มีบางคนในกลุ่มของผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราว

ได้รับการติดต่อ คืนเงิน อันนี้ก็มี

สิ่งที่ท่านออกมาร้องทุกข์กล่าวโทษนี้ท่านไม่ทำเพื่อตัวเอง
ท่านกำลังทำเพื่อประชาชนคนอื่น

เหมือนอย่างคดีโชกุนเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นมาก่อน
โชกุนเปลี่ยนชื่อมาทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะครับ

ละคนสุดท้ายก็ได้รับการประกันตัว
ก็ออกมาหลอกจนเป็นสินแสโชกุน
หกสิบ ฉะนั้นสิ่งที่สุดเราไม่อยากเห็นพฤติการแบบนี้

ก็เพราะเขาไม่อยากไปสร้างเหยื่อรายใหม่เกิดขึ้น
ไม่ไปอยากสร้างเวรสร้างกรรมให้กับคนใหม่เกิดขึ้น
น้องถึงเดินออกมาบอกต่อสาธารณชนออกมาร้องทุกข์กล่าวโทษ
นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยควรจะมีเยาวชนแบบนี้
มีคนที่สามารถจะเติบโตยอมเสียสละอุทิศตนเพื่อคนอื่นครับ
ตกลงแล้วคดีนี้ที่มีคนมาร้องเนี่ย
มีพยานมีหลักฐานมีข้อเท็จจริงที่ดูแล้ว
มันเป็นอะไรยังไง แล้วจะป้องกันแก้ไขกันได้ยังไงบ้าง ครับ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อครับ
สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
คุณผู้ชมครับถามตรงในวันนี้นะครับ

ที่กำลังถูกตรวจสอบว่าเป็นการขายฝัน
เอารถหรูมาล่อคนเอาเงินสดเป็นล้าน

รวมทั้งร้องเรียนที่สคบด้วยนะครับ
ตอนนี้เราจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
ท่านเป็นผู้มนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภค
ธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงของสคบนะครับ

ของนายนัทพงศ์โพสุการเนี่ยครับท่าน พอจะชัดเจนหรือพอจะสรุปได้หรือยังครับ
ว่าตกลงเป็นธุรกิจขายตรงหรือว่าเข้าข่ายลักษณะของแชร์ลูกโซ่ครับ
กลับเรียนอย่างนี้นะฮะว่าในส่วนของธุรกิจเนี่ย
เขาจดทะเบียนถูกต้องเรื่องเป็นธุรกิจขายตรงนะครับ ครับ
เพียงแต่ว่ารูปแบบของการทำธุรกิจที่มีการร้องเรียนมาเนี่ยนะฮะ
เขาก็มีการร้องเรียนว่ามีใช้ลักษณะของการจูงใจหลอกลวง
โดยใช้ มีการเอารถมาโปรโมทอะไรประมาณนั้นนะฮะนะฮะ
ซึ่งเราเนี่ยขณะนี้เรากำลังสอบสอบสวนแล้วก็รวบรวมข้อที่จริงนะฮะ
มีการสอบปากคำทางผู้เสียหายเนี่ยสามสิบหกปากนะครับ ครับ
แล้วก็มีการร้องเรียนเข้ามาทางเว็บไซต์บ้างนะฮะตอนนี้นะฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราก็สอบปากคำทางกรรมการบริษัทไปแล้วสามท่านนะฮะ ครับ
แล้วก็มีการสอบปากคำพยานซึ่งเป็นผู้โพสต์คลิปเนี่ยท่านหนึ่ง
ซึ่งจากการสอบประคำเนี่ยก็มีประเด็นโต้แย้งนะฮะ
เราคงต้องขอหลักฐานการโต้แย้งแล้วอาจจะต้องเชิญทางผู้ประกอบการเนี่ยมา
มาให้ปากคำเพิ่มเติมพรุ่งนี้นะครับซึ่งยังไม่สามารถสรุปได้ครับผมครับ ครับ ครับ

ก็ในส่วนของรูปแบบเนี่ยก็เขาก็โต้แย้งคือในลงรายละเอียดไม่ได้นะพี่
แต่ว่าก็โต้แย้งมีบางส่วนว่าเขาก็ทำธุรกิจถูกต้องนะครับ
นะฮะเพียงแต่ว่า ในส่วน ที่ผู้ประกอบ ธุรกิจอิสระเนี่ยหรือผู้จำหน่ายอิสระเนี่ย
ไปไปทำแผนการตลาดเนี่ยก็ไปทำในรูปแบบของตัวเอง
นะฮะทางบริษัทไม่ได้รับทราบด้วยได้รับรู้เห็นด้วยนะครับตรงนี้
ซึ่งเราก็ต้องหาข้อที่จริงหาหลักฐานมา มาตรวจสอบมาให้ชี้ชัดจริงว่า
มันเป็นไปตามที่เขากล่าวหาหรือว่าเขาต่อสู้หรือเปล่านะครับ
ท่านประทีพครับอย่างกรณีของบริษัทขายตรงเนี่ย
จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะแล้วถ้ามีตัวแทน
มีแม่ขายมีลูกขายอะไรก็แล้วแต่ไปทำลักษณะแบบนี้
ที่ไม่ได้เอาสินค้าไปขายไปหลอกเขาเป็นทอดเนี่ย
เจ้าของบริษัทสามารถจะบอกได้ไหมว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า
เขามีความรับผิดชอบจะต้องไปดูแลให้มัน

จริงแล้วตามเจตนารมณ์ของกฎหมายเราเนี่ยนะฮะก็ครับ
ตามพระราชบัญญัติขายตรงตลาดตรงพศสองห้าสี่ห้าเนี่ยนะครับ ครับ
ก็มีการเขียนในบางมาตราว่าทางผู้ประกอบการผู้ประกอบธุรกิจเนี่ย
จะต้องรับผิดชอบจัดทำให้มีใบหลักฐานใบส่งใบเสร็จ
แล้วก็ต้องจัดให้ผู้จำหน่ายสลากหรือผู้แทนเนี่ย
นำไปส่งมอบให้ผู้บริโภคด้วยนะฮะ
ซึ่งความผูกพันระหว่างผู้ผู้จำหน่ายสลากกับผู้ประกอบธุรกิจเนี่ย

ในขณะเดียวกันเนี่ยในแผนการจ่ายผลตอบแทนเนี่ย
ก็จะต้องมีรูปแบบของการฝึกอบรม
มีการ แบ่งจ่ายแผนการตลาดต่าง
ซึ่งแผนลักษณะพวกนี้เนี่ยต้องมีการอบรม
มีการให้ความรู้กับผู้จำหน่ายอิสระ
นะฮะดังนั้นเนี่ยความผูกพันความเชื่อมโยงเนี่ย
มันมันมันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า บางกรณีเนี่ยนะฮะ
ถ้าเป็นผู้จำหน่ายสลากเนี่ยไปขายในรูปแบบที่มันนอกเหนือจากที่เขาจดไว้
หรือเขา แจ้งกับสคบหรือนอกเหนือจากที่บริษัทเขาห้ามขายเนี่ย อืม
ตรงนั้นเนี่ยมันต้องมีการสืบเพื่อสืบพยานสืบให้มีความประจักษ์ชัดว่า
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย บริษัทรับรู้เห็นด้วยหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ ครับ
อย่างธุรกิจขายตรงของบริษัทนี้เนี่ยมีบางคนเป็นเด็กมัธยมอย่างนี้
คือตามกฎหมายเข้าไปได้ไหมฮะไปร่วมธุรกิจขายตรงได้ไหม
เนี่ยต้องยี่สิบขึ้นไป คือเราใช้เกณฑ์กฎหมายเลยฮะบรรลุนิติภาวะนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะแต่ว่าเราก็ เราก็พยายามตรวจสอบนะฮะทางทุกวันนี้เนี่ยเนื่องจากการทำธุรกิจ
ตรงเนี่ยก็มีรูปแบบที่ไปนำเสนอกับนักเรียนแล้วนักเรียนบางคนก็อยากมีรายได้พวกนี้
ซึ่งเราก็พยายามตรวจสอบพยายามที่จะตักเตือน
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีมีบางบริษัทเท่านั้นที่อาจจะมีไปมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักเรียน
ซึ่งเราก็เคยไปตรวจสอบแล้วเราก็เชิญมาพบแล้วก็มีแจ้งเตือนไปก็มีครับ
ครับท่านมีอะไรอยากจะฝากบอกมายังผู้เสียหายที่ ตกเป็นผู้ที่ ต้องไปเสียเงินกับการลงทุนกับบริษัทนี้อะไรไหมครับ
เขาจะสามารถที่จะ ร้องเรียนได้แบบไหนอะไรยังไงต้องมีหลักฐานอะไรยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับผู้ที่ได้รับความเสียหายหรือผู้ที่ซื้อสินค้าหรือบริการจากบริษัทนะฮะ ครับ
แชทลงแชทไลน์พวกนี้เขา ใส่มาให้หมดนะฮะส่งมาให้เราให้ หมดเลยอ่า ครับ
เราจะได้ สืบต่อแล้วก็ติดตามว่าตรวจสอบว่ามีการ กระทำตามที่ร้องเรียนจริงหรือเปล่านะฮะถ้าผู้ประกอบการหรือว่าบริษัทเนี่ยมีการเอารัดเปรียบนะครับหรือมี อืมโอเคครับ
การหลอกลวงลักษณะเป็นการโน้มน้าวให้มีการ ทำลักษณะของแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะฮะเราก็พยายามที่จะตรวจสอบพบเราก็ดำเนินคดีครับ ครับอย่างสุดท้ายครับท่านครับอย่างคดี
ขอให้ทำให้รวดเร็วรอบครอบและรัดกลุ่มแล้วก็ให้ความเป็นธรรม
นะ ก็ เราพยายามทำให้เร็วที่สุด แล้วก็ ครับ ครับ
ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ นะฮะก็ขอเวลานิดนึงเนื่องจากเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานนอกจากมีผู้เสียหายเนี่ยหลายหลาย ท่านนะฮะรวมทั้งทางเราต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการด้วยครับ ครับครับวันนี้ ได้ครับ ได้ครับขอบพระคุณนะครับท่านครับสำหรับ
มูลในวันนี้ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ท่านพันเอกประทีปนะครับผอกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านธุรกิจขายตรง
และตลาดแบบตรงของสคบสัปดาห์หน้าน่าจะชัดเจน

ไม่ได้ซีเรียสนะฮะเพราะว่าหน่วยงานอื่นเขาก็ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับ
แล้วก็ผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษอยู่แล้ว
ผู้เสียหายเองเนี่ยสมมุตินะครับเขาไม่ได้ใบเสร็จรับเงินนะครับ
คำให้การของเขาเนี่ยแหละครับหรือคำกล่าวหาของเขาเนี่ยคือพยานหลักฐาน
มีใบโอนเงินแต่โอนเข้าบัญชีแล้วไม่ได้ใบเสร็จ
นี่ก็คือพยานหลักฐาน อ๋อเขามีลักษณะแบบนี้ใช่ไหม มีค่ะ

ไม่ได้รับเห็นรับเงินอะพี่จ่ายตังค์แล้วไม่ได้เงินไป

ฉะนั้นผมบอกว่าคำให้การของผู้เสียหาย

วันนี้สคบเองดำเนินในเรื่องของพรบขายตรงและตลาดแบบตรง
ผู้เสียหายสามารถร้องทุกข์ในคดีอาญาได้ เช่น ข้อหาฉ้อโกง ข้อหาฉ้อโกงประชาชน ข้อหาพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ผู้เสียหายสามารถร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
ที่เกิดเหตุได้เลย เช่น ถ้าโอนเงินที่ เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็สอนอพหลโยธิน
ถ้าโอนที่โลตัสลาดพร้าวเอ้ยโลตัสบางเขน

เป็นต้นท่านสามารถที่จะเอาพยานหลักฐานของท่านเนี่ย

มีอีกหลายรูปแบบ แต่วันนี้ผมอยากจะล
อยากจะฝากไปยังผู้ใหญ่ใน ในบ้านเมืองนะครับครับ

คือประเด็นอย่างนี้ผู้เสียหายเขาพูด
เรื่องใหญ่ของคนจน
มันไม่ดังเท่าเรื่องเล็กของคนรวยใช่ไหม

เพราะผู้เสียหายหลายรายเสียหาย สามหมื่นหกพัน
จะต้องให้เขามาเดือดร้อนขนาดไหน
ให้เขาต้องไปนั่งรอ นานแค่ไหนในการที่จะเข้าได้รับความยุติธรรมจากหน่วยงานของ ครับ
รัฐ นั่นคือสิ่งที่ทำให้สุดแล้วก็ต้องปกป้องนะครับ รัฐบาลเนี่ยมีอำนาจที่จะต้องคุ้มครองพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว

อยากจะปุ๊บเข้าไปทำเลย คือ อยากจะฝากให้แบบตัดสินใจดีๆอะค่ะ
เพราะว่าที่บริษัทนี้เขาเล่นกับความฝันของทุกคนค่ะ
เด็กทุกคนมีฝันที่อยากให้พ่อแม่หรือครอบครัวสบาย
ไม่มีใครอยากให้ลำบากค่ะ

แล้วก็อยากให้เป็นค่ะอยากเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับที่มาสะท้อนข้อมูลกันนะครับ

พรุ่งนี้พบกันเร็วหน่อยครับวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ